อีกหนึ่งเหตุการณ์ระทึกและตกใจมากครับที่ชนบุรีครับ

ไปลงอยู่ในปักตัวเองอยู่ในโครนข้างล่าง

ถ้าน้ำขึ้นมาแล้วจมน้ำนี่เรื่องใหญ่เลยนะฮะ
ช่วยได้ไหมไปชมครับ
ไปแล้วไปแล้ว
เราถอยก่อน

ทุกขั้นเหมือนผมไหมคุณขวัญคุณผู้ชม

มาแบบลุ้นอารมณ์เวลาลูกหลานเราค่อยก้าวเดินนะ
ไม่แล้วทำไมถึงอยู่สภาพนั้นนะคุณคิง

จมอยู่ในโครนทะเลตรงนั้นทำไม

ตอนแรกไม่ยอมขึ้นด้วยแล้วนี่เหมือนกับไปหยิบ

ก่อนจะขึ้นบันไดลิงแบบนี้เนี่ย ยกเหล้าขาวกระดกกรุ๊ปให้หมดแบนด้วยครับ

พอจะรู้ยังว่าทำไมลุงเป็นแบบนี้ น่าจะเมาแล้วครับ คุณลุงคนนี้นะฮะชื่อว่าลุงถิ่นครับ รู้แล้วค่ะรู้แล้วค่ะ ค่ะ
อายุหกสิบแล้วตีหนึ่งเมื่อคืนนี้ตำรวจสภ.เมืองชลบุรีแล้วก็ชาวบ้านฮะ
แตกตื่นตกใจเพราะว่าเฮ้ยมีคนตกลงไปในทะเลแล้วจมโครนด้วย
ก็เลยต้องรีบไปฮะไปพร้อมกับพี่กู้ภัย
ไปพร้อมกับรถดับเพลิงต้องเอาน้ำมาฉีดไง
ถ้าเกิดว่าขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ยเพราะว่าตัวเปื้อนโครนแบบนี้นะฮะ
ลุงถิ่นตกลงไปในทะเลแล้วเปื้อนโครนเต็มไปหมดเลย
ตอนแรกไม่ยอมจะขึ้นนะสุดท้ายขึ้นมาก็เลยฉีดน้ำอัดเข้าไปแบบนี้
น่าจะ เมายาดองฮะ
แล้วน้ำมันแรงเหมือนกันนะเออแต่มันก็ล้างเกลี้ยงตัวเลยนะคะ
เนี่ยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็เอาบันไดพาดลงไปแต่อย่างที่บอกไง
ตอนที่ลุ้นลุ้นว่าลุงจะขึ้นมาคือที่ฉันดูเหมือนแบบแกจะหมดแรงไหม
ค่อยก้าวลุ้นกลัวจะร่วงด้วยไงฮะ
เออไปมายังไงล่ะลุงทำไมลุงถึงไปอยู่สภาพแบบนั้นคะ
ไม่ได้โดด อ๋อตกไปเอง อุบัติเหตุ อุบัติเหตุตก อ๋อระวัง เวียงข้อเท้า ไอ้ วง
ตกเลย สลับห่วงอย่างนี้
นี่ อยาก
เป็นบรูซลี ทั้งคู่ เมาไหมลุง เมาไหม นิดหน่อย
คุณลุงเมานิด เมานิดหน่อยเหรอ อยากเป็นบรูซลีอยากเป็นยอดกังฟูเหรอ
เอาอย่างนี้คุณคิงกับคุณผู้ชมคงจับได้แค่ประโยคเดียวนั่นแหละ

ลุงบอกแบบนี้บอกไม่ได้กระโดด
อุบัติเหตุปั่นจักรยานมาแล้วไปเดินริมขอบปูนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่าง

ใช่ก็ลุงอยากจะเป็นบูสเลียก็กังฟูกันไปดิ
สะดุดเหล็กอะที่เขาเอาไว้ผูกเชือกเรือตรงนั้นน่ะอันนั้นน่ะ

ใช่แล้วก็เลยร่วงลงไปค่ะ
ส่วนคนเห็นเหตุการณ์ค่ะชื่อว่าคุณปรีชาสุนาวงศ์อายุเจ็ดสิบสองปี
อะเล่าบอกก็เห็นลุงถิ่นแกขี่นะจักรยานมาจอดตรงนี้
จริงก็ไม่เคยเห็นหรอกนะว่าเป็นใครมาจากไหน
เห็นเดินไปมาสักพักตุบมันแหละคิดในใจหล่นลงไปแน่ค่ะ
เลยไปดูปรากฏตกลงไปแล้วจริงก็เมานั่นแหละค่ะ

ถ้าช่วยไม่ทันเนี่ยอันตรายเลยนะคุณลุงนะ
เป็นบรูซลีในเวอร์ชั่นที่ไม่เมาดีกว่าคุณลุงนะ
จะได้แบบว่าโชว์ลีลากังฟูนะครับ